วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของทีมชาติไทย
ซึ่งน่าจะต่อเนื่องที่สุดแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องแข่งขันในเกมรอบแปดทีมสุดท้าย
ครับเจอกับซาอุดีอาราเบียนะครับซึ่งเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับ
มีการแถลงความพร้อมก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้น
ประเด็นสำคัญก็คือบทสัมภาษณ์ของอากิระนิชิโนนะครับ
บอกว่าในชีวิตการเป็นกุญสือเนี่ยคุมทีมลงสนามมาเป็นพันๆนัด
แต่ว่ามันมีหนึ่งแมชที่อยู่ในความทรงจำของเขา

ในรอบรองชนะเลิศของโอลิมปิกรอบคัดเลือกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย

โอ้โหทำการบ้านดีมากเลยนะครับ

พอมีประเด็นแบบนี้มาเราก็เลยเอาหยิบมาเล่าให้กันฟัง
แล้วมีสถิติตัวเลขมากมายมาฝากกัน
ซึ่งน่าสนใจสำหรับการคุมทีมชุดนี้ของนิชิโนด้วยนะครับ

ก็บอกนะครับว่าในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ

แล้วก็แบ่งหน้าที่การสุดท้ายก็ทำได้ตามเป้าหมาย

ศูนย์ต่อหนึ่ง เขาบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก
หากดูจากผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา
แต่ก็ยังมีแนวทางนะครับที่จะสู้ในเกมนัดนี้
แล้วก็แน่นอนนะครับตลอดการคุมทีมมาหลายนัด
อย่างที่พี่สอนบอกเนี่ยแมชที่ไม่เคยลืมสำหรับเขา
แต่มันก็ไม่ใช่ข้อได้เปรียบเพราะว่าซาอุก็มีระบบการเล่นที่ชัดเจนครับ
อาจจะลืมแมชหนึ่งไปในการคุมทีมไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ย
ที่เขาเรียกกันว่าปฏิหารที่ไมอามี่เอาชนะทีมชาติบราซิลได้นะครับในยุคนั้น
ซึ่งบราซิลก็มีดาวดังอย่างโรนันโดนะครับริวาโดรวมทั้งเบเบโต้นะครับ
ที่เป็นนักเตะโคต้าอายุเกินนะครับแต่ว่านิชโนบอกว่าเกมชนะซาอุนั้น
เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขานะครับ
เพราะไทยเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้ยังได้พักมากกว่า หนึ่ง วัน แต่ก็จะพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในการเจอกับทีมชาติไทยนะครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่นักเตะซาอุจะได้แสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมา
แล้วก็การเล่นต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยเต็มสนามเนี่ยก็เชื่อว่าลูกทีมนะครับจะไม่ส่งผลอะไรนะครับไม่ได้ตื่นสนามหรือว่าเกรงกลัวเสียงเชียร์นะครับ
มาถึงรอบนี้นี่ก็ไม่น่าจะต้องพิสูจน์อะไรกันแล้ว

แล้วก็โอกาสในการเสียประตูโดยคำนวณนะครับเป็นค่าคำนวณออกมา
สถิติดังกล่าวถูกคำนวณจากความน่าจะเป็นของโอกาสทำประตูในแต่ละเกมครับ
โดยพิจารณาจากลูกยิงแต่ละลักษณะเทียบกับลูกยิงลักษณะแบบเดียวกันทั่วโลกเลยครับ
แล้วก็มีการเก็บเป็นสถิติออกมาก่อนที่จะคำนวณออกมาเป็นความน่าจะเป็น
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นอาจจะเป็นข้อมูลอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน
มองไว้เป็นสีสันของข่าวปรากฏว่าทีมไทยครับมีความน่าจะเป็นที่จะได้ประตูเป็นอันดับที่สอง
การได้ประตูเนี่ย ห้าจุดหก ประตูแต่ว่าสามารถยิงได้จริงถึง
ประตูถือว่าผลงานได้เกินคาดขณะที่อิราณเป็นที่หนึ่งนะครับ
มีค่าความน่าจะเป็นอยู่ที่ หกจุดหก ประตูทำได้จริงเนี่ยสามลูก
ส่วนซาวดีอาราเบียครับคู่แข่งของไทยนะครับ
มีความน่าจะเป็นของการได้ประตูอยู่ สี่จุดหนึ่ง ประตู
แต่ทำจริงได้สามประตูครับ ก็ปัดลงนะครับ
จาก สี่จุดหนึ่ง เหลือ สาม ส่วนความน่าจะเป็นในการเสียประตู
หรือว่าเอสเซโกอาเจนนะครับปรากฏว่าซาวดีอาราเบีย

มีความน่าจะเป็นที่จะเสียประตูเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด ประตู
แต่เสียจริงเพียงแค่หนึ่งลูกนะครับส่วนทีมไทยอยู่อันดับที่สิบสามนะครับ
ค่าความน่าจะเป็นในการเสียประตูอยู่ที่ ห้าจุดสอง
แต่ก็เสียจริง สาม ประตูเท่านั้นนะครับ ขณะที่เว็บไซต์ของ เอ เอฟ ซี นะครับ
ก็ได้มีการเปิดโผล่สิบลูกยิงที่สวยงามของการแข่งขันในรอบแรกที่ผ่านมา
เพื่อให้แฟนฟุตบอลได้ร่วมกันโหวตว่าใครจะได้คะแนนสูงสุด
ลูกยิงของสุภโชคสารชาติที่ล็อกหลบผู้เล่นของทีมชาติบาเลน
ก่อนจะยิงมุมแคบเข้าไปนะครับเป็นประตูให้ทีมชาติไทยขึ้นนำสองต่อศูนย์ในวันนั้น
ถูกเลือกให้อยู่ในสิบลูกยิงสุดสวยด้วยนะครับ
แฟนๆก็สามารถเข้าไปร่วมโหวตประตูของสุภโชคกันได้นะครับ เกมรอบ
ทีมสุดท้ายย้ำกันอีกครั้งนะครับเตะวันพรุ่งนี้ครับไทยเจอกับซาวดีอาราเบีย
แข่งกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ